โอ้โหชนไปเลย คือพอเราไปซูมภาพใกล้ๆภาพมันอาจจะแตกแต่ก็เห็นชัดเจนว่าเหตุการณ์

พังเสียหาย อันนี้เกิดขึ้นที่ตำบลนาป่านะคะอำเภอเมืองชลบุรีค่ะ ตรงถนนท้องคุ้งหนองรีค่ะ อย่างที่ขวัญเล่าตามคลิปกล้องวงจรปิดเลย คนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บนะคะอายุ ยี่สิบหก ปีเนี่ยแหละนางสาวระตะนะนันนะคะอะก็ดีนะคะที่เธอยังไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไรมาก บอกว่ากำลังจะขี่รถไปทำงานค่ะ แล้วก็มาเกิดเหตุแบบนี้
ลองฟังเสียงคนเจ็บหน่อยค่ะ อ๋อจะไปทำงานนะ มามาถึงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ หนูว่าตรงมาแล้วพี่เขากำลังเลี้ยวออกมา อ๋อเลี้ยวออกมานะแล้วตรงไปเราตรงตรงไปนะ อ๋อชนพอดีเลย
ถึงแม้จะมีกล้องวงจรปิดก็คุยกับผู้บาดเจ็บสอบสวนเพิ่มเติมแล้วนะคะเดี๋ยวก็ต้องมีการดำเนินคดีอาจจะมีเรื่องของค่าสิน
ครับนี่คือคลิปเหตุการณ์ตอนที่ออกถนนเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับ